พ่อเรื่องของแม่เรื่องของลูกเนี่ยคุณผู้ชม
คือก่อนเข้ารายการเราสามคนนั่งคุยกันว่า

กว่าจะโตมาเรียนจบปริญญามีงานทำ
แต่เนี่ยคุณแม่คนเดียวเลี้ยงลูกสิบห้าคน

คนและจบปริญญาตรีไปแล้วถึงห้าคน
แต่เขาไม่ได้ยอดท้อต่อความลำบาก
เขาไม่เคยไปขอใครไม่เคยไปขอเงินใคร
ไม่ได้มาเปิดบริจาคไม่ได้ขอร้องใคร นะครับ

แล้วสุดท้ายลูกทุกคนเป็นเด็กดีครับ

คือตรงนี้ที่ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
ยังไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษาที่สูงที่สุด
หรือว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยที่ดังที่สุด

ขวัญมองว่าสิ่งที่พ่อแม่ภูมิใจคือลูกต้องเป็นเด็กดี

สบายแน่นอนเพราะลูกเขาดีทุกคน
แล้วก็ทยอยเรียนจบกันไปแล้วหลายคนเหมือนกัน
นะครับเอาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีมข่าวคุณวิมลวันก็เดินทางไป
ไปที่จังหวัดตรังนี่ไปดูโอ้โหลูกโด่งจริงนะ

บ้านบอกหักตำบลแล้วก็อำเภอหาดสำรานที่ตรัง
คุณแม่ศรียุภาณพัทธลุงนะฮะอายุสี่สิบหกแล้ว
โอ้ยขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกดกจริง
แล้วก็มีลูกมากที่สุดในจังหวัดตรังด้วยซ้ำไปแล้วล่ะนะฮะ
ลูกชายแปดลูกสาวเจ็ดรวมทั้งหมดสิบห้า
ตอนนี้ลูกคนโตเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าแล้ว
ก็ทำงานไปแล้วส่วนคนสุดท้องอายุเท่าไหร่คุณให้ทาย
เท่าไหร่ โอ้เจ็ดขวบเหรอ ก็เจ็ดขวบ เออเจ็ดขวบเจ็ดขวบนะฮะ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่นะครับทีนี้เธอเล่าแบบนี้
สามีคนแรกตอนนั้นที่คนแรกมีลูกกันห้าคน

แต่คนที่สองเนี่ยมีลูกกันสิบคน
เลิกลาไปแล้วสี่ปีที่ผ่านมาแล้วลูกทุกคนก็อยู่กับเธอไง

กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแบกรับภาระทุกอย่าง
เลี้ยงลูกทุกคนด้วยการทำอะไร
คนใต้เนอะคุณแม่เขาจะไปกรีดย่าง
ส่งเสียลูกจนกระทั่งเรียนจบปริญญาตรีไปแล้วห้าคน
สุดยอดสุดยอดจริงตอนนี้นะฮะก็ทำงานมีครอบครัวไปแล้วล่ะ
คนโตน่ะแยกย้ายไปอยู่กับครอบครัวเขาตามต่างจังหวัด
แต่ก็แน่นอนนะพอลูกคนโตได้ทำงานแล้วก็ช่วยส่งเงินมาให้แม่
แบ่งเบาภาระช่วยเหลือน้องทั้งหมดอีกสิบคน
ซึ่งยังอยู่ในวัยเรียนเล็กสุดก็เรียนอนุบาลสามกันอยู่แหละครับ
คุณผู้ชมนะฮะทีนี้ คุณแม่เนี่ยนะฮะ คุณแม่ศรียุภาเนี่ย
ยังพาทีมข่าวไปดูอะดูบ้านอะรองเท้าเรียงกันแบบนี้ รองเท้าผ้าบงผ้าใบเออเรียงกันเต็มไปหมดนะคุณผู้ชมครับบ้านชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องห้องห้องรองเท้าเรียงกันเป็นตับเลย
จะมีห้องครัวหนึ่งห้องห้องนอนสองห้องห้องแรกเนี่ยลูกจะอยู่ด้วยกันหกคน

ที่นอนก็เป็นฟูกแบบนี้เวลานอนก็เอาลงมาเวลาไม่นอนก็เอาขึ้นไป
โรงเรียนประจำไหมเด็กอยู่กันเป็นแบบว่าแบ่งแยกกลุ่ม

คือบ้านหลังเล็กแต่กลายเป็นว่าคนจำนวนเยอะมันก็ยิ่งพื้นที่น้อยใช่ไหม
แต่เขาอยู่กันแบบคือแล้วแม่ยิ้มตลอดเวลานะคุณแปลกใจป่ะ
คือเขาจะยิ้มแล้วเขาไม่มีความอมทุกข์
แล้วเขาบอกว่าเขาอยู่กันด้วยความอบอุ่นไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะ

ถามคุณแม่แล้วตัวคุณแม่เองรายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่

ก็ไปกรีดยางก็ได้วันหนึ่งห้าร้อยบ้างเจ็ดร้อยบ้าง
คือต่างจังหวัดรายได้เท่านี้คุณแม่บอกว่ามันก็พออยู่พอกิน

เนี่ยที่เชอรี่บอกลูกสิบห้าคนมีปัญหาตอนไหนตอนเปิดเทอม

แล้วเปิดพร้อมกันเรียนสิบคนอยู่อย่างนี้ต้องใช้เงินพร้อมกัน
ชุดนักเรียนรองเท้าใหม่ลูกก็ต้องได้ใช่ไหม
ลูกบางคนต้องใช้ข้าวของต่อจากพี่เอาเพื่อความประหยัด

แต่บางคนรองเท้าขาดก็ต้องซื้อใหม่ก็มี

เขาบอกว่าลูกว่านงอนสอนง่ายมากเลย
ตั้งใจเรียนไม่เกเรทำให้ตัวคุณแม่เองเขาภาคภูมิใจเหลือเกิน

เขาแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะพี่คนโต
แต่ละคนก็จะคอยดูแลน้องตามลำดับขั้นลดหลั่นกันไปเรื่อย
คนไหนมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำเออก็ว่ากันไป
แต่ว่าพอเป็นข่าวเป็นคราวกันไปแน่นอนคุณผู้ชมครับ
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ไปดูกันหน่อย
เอาข้าวของเครื่องใช้เอาแผงไข่ไปให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรไปให้
แล้วก็เปิดเผยว่าจากการพูดคุยกับเด็กทั้งสิบคน
ทุกคนร่ามเริงสดใส สมวัย และสุขภาพ จิตดี อะช่วยกันยกเข้าบ้านอากวา
สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการที่
เฮ้ย แม่จะไป ทุบตีข่มขู่ลูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่มีเดี๋ยวกองใหญ่ให้กวาง
ทุกคนอยู่ในสภาพจิตที่ดีมากนะฮะเด็กทุกคนเลย
แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องเห่าอ๋อ

ที่ไปโรงเรียนเนี่ยไปติดหาวเพื่อนมา
ฉันเข้าใจ เข้าใจ ใช่ไหม เคยเป็นไหม
บ้านดิฉันมีสามคนพี่น้องพี่สาวเป็นปุ๊บติดต่อยันน้องชายคนสุดท้อง
อันนี้ปัญหาใหญ่ของครอบครัวนี้คือเป็นเห่า
นอนด้วยกันหัวชนกัน ใช่ เมื่อกี้นอนห้องหนึ่งหก ห้องหนึ่งสี่แล้วพอกลับมาก็ไปสุมหัวอยู่ในห้องเดียวกันใช่ไหม
ก็จะไปติดกันทีมงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยดูแลเรื่องความเป็นอยู่

ไม่ก็คุณบอกสุมหัวดิฉันตกใจ

ห้องหนึ่งสี่ห้องหนึ่งหกมันก็ต้องนอนก่ายสุมหัวกันไปใช่ไหม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็เดี๋ยวดูแลให้ไม่เป็นไรนะฮะ
ค่าใช้จ่ายต่างใดต่างเนี่ย
สุดท้ายแล้วมีเงินจากกองทุนต่างมาช่วยเหลือแล้ว
ตอนนี้นะคุณแม่ได้ไปร่วมห้าหมื่นบาทแล้ว
เอาไปดูแลดูแลลูกกันต่อไป
คุณแม่บอกว่าเคยนะมีคนใจบุญส่งจดหมายมาหา
ขอรับลูกไปเลี้ยงแต่เธอปฏิเสธทั้งหมดเพราะ

ฉันไม่อยากจะแยกลูกออกจากกัน
แต่ถ้าหากใครอยากจะช่วยเหลือด้านการศึกษา
ไม่ปฏิเสธนะเพราะมันคือสิ่งสำคัญของเด็ก
อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือที่ดีที่สุด

ขออนุญาตแบบนี้ตัวเธอเองไม่ได้เรียกร้องเงินนะ
แต่เราขออนุญาตขึ้นเลขบัญชีให้หน้าจอแล้วกัน
เผื่อใครที่อยากจะส่งเสริมให้เด็กทุกคนนั้น
มีการศึกษาเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด สาม แปด ศูนย์ สาม

คุณผู้ชมถ้าไปเจอตามเพจอะไรต่างที่แบบว่าให้การช่วยเหลือคุณแม่
คุณผู้ชมเช็คเลขบัญชีก่อนนะ ระวัง
แคปหน้าจอของเราไว้ เอาเบอร์นี้เท่านั้น เอาที่ขึ้นหน้าจอของเราเท่านั้น

จะบอกว่าอะไรรู้ไหมขวัญไปฟังคำสัมภาษณ์คุณแม่เขาอะ
คือเขาเป็นคนที่มีความคิดแล้วเวลาทุกครั้งที่เขาพูด
เขาจะพูดแบบมีความสุขตลอดเวลาพูดถึงลูก
เขาพูดคำว่าเขาอยากจะฝากไปถึงผู้หญิงทุกคน
ที่บอกว่าเลิกรากับสามีสามีไม่รักสามีไปมีคนอื่น

บอกผู้หญิงเหล่านี้เลยว่าเราอยู่ได้ถ้าแม้จะไม่มีผู้ชาย
บอกว่าแค่คำว่าสู้คุณสู้แค่คำว่าสู้คำเดียว
เชื่อว่าทุกคนยังไงก็อยู่ได้ แล้วทุกคนเลี้ยงลูกได้ ถูกต้อง
บอกแบบนี้เหมือนที่เธอเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

มันก็มีคำถามหลายคนว่าทำไมไม่คุมกำเนิดทำไมไม่อะไรแบบนี้
เขาตั้งใจจะมีแล้วเขาอยากมีคุณผู้ชม
แล้วเขาตั้งใจว่าเขาจะเลี้ยงลูกของเขาเอง อืม
แต่ก็มีนักข่าวไปถามเหมือนกันนะว่าแล้ว ถ้าเกิดว่าพี่ เออ
พี่เขาพี่เขาพูดตรงๆเขาถามว่าถ้ามีสามีคนที่สาม
และคือจะมีลูกอีกไหม
พี่เขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วก็จบขอก็จบแค่ที่คนที่สิบห้า สิบห้าคนพอแล้วคน
เลี้ยงลูกทั้งสิบห้าคนได้มาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ท่านนี้แล้วกัน อืม ค่ะ